คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะที่ขวัญเกริ่นเอาไว้นะคะ
ด้านหลังดูเราหมอปลาปราบอาถรรพ์ยายรับขันผีสิงร่าง
เรื่องของเรื่องคือมาจากครอบครัวของยายพิมค่ะ
ยายคนนี้เนี่ยครอบครัวนะคะแล้วก็ลูกสาวเนี่ยบอกว่า

เพราะว่าคุณยายมีอาการแปลกพูดอยู่คนเดียว
แล้วก็มีอาการเจ็บตามตัวไปหมดเลย
ทีนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องที่ไปรับขันห้ามาหรือเปล่า
แล้วยังมีเรื่องของการบูชาผีฟ้าอีกต่างหาก
ปรากฏหมอปลาลงพื้นที่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เชื่อไหมอาการของหมอปลาออกด้วยนะคะเหตุการณ์นี้
อะยายพิมอายุเจ็ดสิบปีค่ะอย่างที่บอกอาการแปลก
นอนทั้งวันร้องไห้แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
พึ่มพำถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในห้องพระ
แล้วยายพิมมักจะพูดแล้วลูกได้ยินยายบอกว่า
ไม่มีใครไหว้กูเลยไม่มีใครเส้นไหว้กูเลย
แล้วมีอาการแบบนี้มาตั้งแต่นะคะวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปีที่แล้ว
และวันนั้นตรงกับวันเสาร์ห้าค่ำเดือนสิบสองด้วย
ทีนี้ญาติก็เลยเชื่อแบบนี้ว่าน่าจะเป็นเพราะยายถูกผีสิงแน่เลยค่ะ
แล้วตอนหลังเนี่ยคือยายป่วยก็ไม่สามารถที่จะสวดมนต์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้
หมอปลากับทีมงานเดินทางไปที่บ้านของยายพิมค่ะ
อยู่แถวบางมดนะคะที่กรุงเทพนี่แหละ
พอไปถึงคุณเชื่อไหมหมอปลาขึ้นไปก่อนเลย
ไปดูหิ้งบูชาพระที่บอกว่ามีขันห้าและมีพานบูชาผีฟ้ามาละมาละ
และหมอปลาบอกแบบนี้เลยหยุดอยู่หน้าห้อง
หมอปลาบอกผมไม่เข้าเลยนะผมไม่เข้านะ
เพราะในนั้นมีแต่วิญญาณเต็มไปหมด
หมอปลาพูดอย่างนี้เลยจากนั้นหมอปลาบอกผมลงไปข้างล่าง
หมอปลามีอาการผอืดผอมจะอ้วก
เดินลงมาข้างล่างไปเจอยายพิมคราวนี้อ้วกค่ะ

แล้วหมอปลาเลยเอาอย่างนี้ลูกสาวมาเรียกลูกสาวของยายพิมมานั่ง
มานั่งเหยียดขาแล้วให้จับมือแม่เอาไว้
แล้วลูกสาวเนี่ยเขาบอกว่าลูกสาวของยายพิมอยู่ดีมีอาการร้อน
มีอาการชาที่ขาสองข้าง
หมอปลาบอกอันนี้เป็นอาการที่บ่งบอกว่าตัวยายพิมมีวิญญาณแฝงอยู่
นี่เหยียดขาแล้วจับมือแม่ไว้เห็นไหม
แล้วหมอปลาก็เข้าไปจับจับที่หน้าผากของยายพิม
ทีนี้ลูกสาวของยายพิมเล่าแบบนี้นะคะบอกว่า
เคยฝันว่ามีขอให้มีคนมาขอให้รับร่างผีฟ้าต่อจากแม่

หมอปลาก็เลยอธิบายแบบนี้บอกว่าตอนนี้ร่างกายของยายพิมไม่ไหวแล้วนะ
ผีฟ้าต้องการไปแฝงร่างของทายาทแทน
หากจะให้ทำพิธีทำลายดวงวิญญาณ
โอกาสที่แม่จะรอดมีเพียงอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอ้โห

หมอปลาเลยให้ครอบครัวพูดคุยปรึกษากันก่อนว่าจะทำยังไงต่อไป
แต่หมอปลาก็ยังแนะนำนะบอกให้พายายพิมไปรักษาไปหาหมอก่อน
ถ้าร่างกายยายพิมไม่ไหวค่อยว่ากันอีกที
ส่วนของบูชาต่างๆรอให้ยายพิมจัด จากไปก่อนแล้วค่อยมาจัดการ
ลูกก็ไม่ต้องไปบูชาอะไรต่ออีก

อยากตายหนูเข้าใจผมเข้าใจ คงต้องแค่สวดมนต์ไหว้เฉยโดยที่แบบเราไม่ได้ไหว้เหมือนที่แม่ไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกับแกคร่าวแกก็บอกว่าจะเอาออกก็เอาออก
แต่แกคือแกก็ยังงงว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่รอดเลยเหรอ

ใช่ ใช่ค่ะ มีห่วงอะไรไหม

คุณสุภาพรเขาก็บอกว่าคือคุยกับแม่แม่ก็บอกว่าคือแม่ก็ยังงงยังไม่เข้าใจ
แต่ยังพอสื่อสารได้บ้างว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าทำลายดวงวิญญาณไปแล้ว
จะไม่รอดเลยเหรอแล้วก็ยังห่วงหลานอะไรประมาณนี้
ทีนี้เบื้องต้นหมอปลาบอกว่าตอนนี้จะยังไม่ทำพิธีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กับยายพิม
เพราะครอบครัวยังไม่พร้อมที่จะให้ยายพิมพ์เสียชีวิตไป
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะคุณผู้ชม